รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความเชื่อนะครับหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์ในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบ
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร วันนี้แขกรับเชิญของเราท่านนี้นะครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับจากเด็กสาวบ้านนาจังหวัดบึงกาฬนะครับครอบครัวเนี่ยทำอาชีพรับจ้างก่อสร้างนะครับอดมื้อกินมื้อแต่เชื่อไหมนะครับว่าเธอใช้เวลาสิบกว่าปีทำงานหาเงินจนวันนี้นะครับ
เป็นเศรษฐีนีเงินล้านครับ
เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับพญานาค

แต่กว่าที่เขาจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์จะบอกเลยว่า

วันนี้เรามาร่วมค้นหาคำตอบพร้อมกันว่า
จริงเหรอบูชาพญานาค

บางคนไหว้พญานาคแทบเป็นแทบตาย

ทำไมคนนี้เขาถึงต้องบูชาพญานาค
จากไม่มีจนกลายเป็นเศรษฐีได้
ขอต้อนรับคุณกิ่งบุญมณีอ่อนวันนะ
สวัสดีครับ เชิญครับคุณกิ่งครับ คุณกิ่ง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคุณกิ่งสักนิดหนึ่ง

แล้วเมื่อตอนสมัยเด็กๆมีครอบครัวทำอาชีพอะไร ค่ะอ่าตอนนี้กิ่งสามสิบห้าค่ะ ถ้าตอนเด็กๆเลยเหรอคะตอนเด็กๆต้องบอกว่าพ่อแม่กิ่งทำกรรมกรค่ะ ใช่ อืม เป็นกรรมกร
นี่คุณไว้ผมจุกแบบนี้คุณเป็นกุมารเหรอ ทำไมฮะจริงๆแล้วกิ่งตัดผมไม่ได้ค่ะ ผมผมยาวตัดแล้วไม่สบ
มาตั้งแต่เด็ก ขออนุญาตยืนแล้วหันหลังคุณผู้ชมดูสักนิดนึง ค่ะ คือตัดผมไม่ได้ นี่ตั้งแต่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ อ่าจริงๆแล้ว
กิ่งไม่ได้ตัดมาเลยแต่ว่าผมกิ่งมันยาวแค่นี้ค่ะ

ค่ะก็จริงแล้วนานสักสิบปีตัดทีนึง
แต่ว่าคือนี่ไม่ได้ตัดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ

ว่าถ้าสมมุติตัดผมแล้วเนี่ยจะไม่สบาย
เราขอย้อนก่อนเป็นคนพื้นเพจังหวัด

ถ้าย้อนกลับไปสมัยที่คุณขออนุญาตนะฮะ
อย่างที่คุณบอกว่าคุณเป็นลูกกรรมกรมาก่อน ค่ะ
ไอ้คำว่าลำบาก ที่คุณเคยเจอมาเนี่ย

ลำบากจริงๆค่ะพี่มดดำเพราะว่าคือบ้านที่กิ่งอยู่เนี่ย
ก็เป็นแค่แบบบ้านกระต๊อบหลังเล็กๆเองค่ะแล้วก็ เสื้อผ้าที่ใส่ก็เป็นเสื้อผ้าบริจาค
อาหารก็เป็นอาหารแบบแม่ต้องเข้าป่าหาอาหารอะไรอย่างนี้แค่นั้น
จนวันหนึ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปยืนดูเขากินแล้วก็จินตนาการเอาว่าโอ้มันคงจะอร่อยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็พ่อก็เรียกกลับบ้านตีบอกว่าไม่ได้นะอย่าไปดูเขากินอย่างนี้
แต่ด้วยความเราเป็นเด็กไงคะเราไม่เคยกิน
ในมุมของตัวคุณเองเนี่ยนะฮะก่อนจะมาถึงวันนี้ ทำงานอะไรมาบ้าง

เมื่อก่อนเหรอคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนกิ่งทำทุกอย่างเลยค่ะพี่หนุ่ม อ่ารับจ้างล้างจานเป็นคนรับใช้เด็กเสิร์ฟทำหมด อะไรบ้างฮะ
อะไรที่ได้ตังค์ก็ทำหมดค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็พอเริ่มโตขึ้นก็ เริ่ม
เริ่มค่อยขายของออนไลน์ทำธุรกิจของตัวเองบ้างมาเรื่อย
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของแบรนด์กระเป๋า เค เค
เขาบอกชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะความเชื่อเรื่อง

คุณอยู่รุ่มแม่น้ำโขงอยู่แล้ว บึงกาฬนี่ ติดกับแม่น้ำโขงอยู่ แล้วค่ะ ค่ะ อืม
อะไรคือความเชื่อเรื่องพญานาคที่เกิดขึ้นกับคุณฮะ
คือจริงแล้วเมื่อก่อนกิ่งก็ไม่เชื่อนะคะพี่มดดำคือไม่เชิงว่า
ไม่เชื่อแต่เราก็ได้ยินบ้างแต่เราไม่ได้แบบว่าไปใส่ใจอะไร
จนวันหนึ่งคือมีแก้วเสด็จกิ่งเรียกว่าแก้วเสด็จแล้ว

เป็นลูกไฟค่ะพี่มดดำเป็นลูกไฟลอยมาที่บ้าน
แล้วก็หล่นตุ๊บลงมาที่บ้านคุณพ่อก็ไปหยิบมา
พอคุณพ่อไปหยิบมายังร้อนอยู่เลยนะคะต้องเอาผ้ามาจับ
ลูกใหญ่ไหม อ่าลูกไม่ใหญ่ค่ะลูกประมาณเท่ากำปั้น

ติดตัวอยู่ตลอดเลย คือลูกนี้เลยนะฮะ ใช่ ใช่ค่ะ

ลงมาก็คือแบบ ลูกเสด็จคือที่ข้างในใช่ไหมฮะ

คุณพ่อบอกว่าเป็นลูกไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อย

คือชาวบ้านก็เห็นกันอยู่แล้วมีลอยมาอยู่แล้ว
แล้วก็ก็ลือกันเป็นเอ๊ะเป็นผีพุ่งใต้หรือเปล่า

หรือว่าเป็นอะไรแต่ว่าคนแก่เขาบอกแก้วเสด็จหรือเปล่า
แต่เราก็ไม่ได้แบบสนใจอะไรมาก

คือตัวเองพี่หนุ่มอาจจะไม่เข้าใจตัวเองในฐานะที่ไปผูกพันกับคนบึงการ
เขาก็จะบอกว่าแล้วแต่ถ้า สมมุติก่อนสิบห้าค่ำเดือนอืม

ก่อนเข้าพรรษาก่อนวันพระใหญ่
เหมือนพญานาคเนี่ยเขาก็จะให้อันนี้คือความเชื่อ

เขาว่ากันว่าจะคายแก้วออกมาจาก แม่น้ำโขง

แล้วอยู่ที่ว่าจะไปตกที่บ้านใคร
แต่หลังมาเนี่ยเขาบอกไม่ไม่มีเหตุการณ์นี้มา ใช่ค่ะ
มาหลายสิบปีก็เหมือนกับบ้างไฟพญานาคอะพี่หนุ่ม
เขาบอกเหมือนบ้างไฟพญานาคจะขึ้นหลังออกพรรษา
แต่อันนี้แล้วแต่วันพระใหญ่ว่าเขาจะให้ใคร

แต่ก่อนหน้านี้ที่คุณจะได้คุณฝันแปลกก่อนด้วย
ที่เกี่ยวยงกับเรื่องราวของของแก้วชิ้นนี้
คือกิ่งฝันมีผู้ชายใส่ชุดขาวพี่หนุ่มค่ะ
แล้วเขาก็มีแสงอยู่ในมือนะคะเป็น
เป็นก้อนก้อนหนึ่งอยู่ในมือแล้วเขาก็ยื่นให้
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นหนวดข้างขวาของพญานาค

แต่ก็ด้วยความฝันคือคนเราก็ฝันทั่วไปอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้สนใจเราก็ไม่ได้คิดอะไร
คือหลังจากนั้นถึงจะได้ถูกไหม ค่ะ

เมื่อสักสิบสิบเอ็ดปีที่แล้วอะค่ะพี่มดดำ
เธอรู้ไหมครั้งหนึ่งฉันก็เคยได้อย่างนี้แล้วฉันเครื่อง

บอกเขาไม่เชื่อ แล้วฉันก็ต้องไปอยู่หนองคายบึงกาฬไง เออใช่ใช่

อันนี้บางคนถ้าตามความเชื่อ
บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นคริสตันธรรมดาค่ะ

คือต้องบอกว่าที่แรกเลยกิ่งก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะพี่มดดำ

เราก็เก็บไว้แล้วก็เอามาเลี่ยมมันก็สวยดี
แล้วก็พ่อแม่ให้มาแล้วคือเราได้ฟังเรื่องราวแล้วเราก็โอเค
แต่ว่าจริงแล้วเหตุการณ์ที่แบบแปลกไปเลยจริง
ก็คือมีอีกครั้งหนึ่งที่กิ่งเกือบตายนะคะเกือบเสียชีวิตเพราะว่า

ที่จังหวัดอุดรพอดีตอนนั้นกิ่งไปเช่าบ้านอยู่ทำรับจ้างอะไรให้ทำอะไรก็ทำอะไรประมาณนั้นค่ะ
ก็ตอนนั้นป่วยค่ะพี่หนุ่ม

ทีแรกเรายังไม่รู้ก็นอนแบบไข้ขึ้นสูงมากก็ไม่ไม่ได้หลับนะแต่ก็นอนแบบเหมือนกระดุกกระดิกตัวไม่ได้แล้วก็อยู่ๆก็ตรงตรงข้างหลังก็จะเป็นเหมือนเป็นหน้าต่างอะค่ะ
ก็มีผู้ชายสองคนมาแล้วเขาก็มากางสมุดขึ้นมาแล้วเขาก็ อ่านชื่อกิ่งแล้วเขาบอกเออ คนนี้แหละถึงเวลาแล้ว

แต่กิ่งฟังกิ่งได้ยินหมดเลยนะคะเห็นด้วยว่าหน้าตายังไงอะไรเห็นหมดเลยกลางหนังสือเสร็จแล้วกิ่งได้ยินเสียงคนหนึ่งบอกว่าเขาเรียกกันนะสุวรรณหรือสุวรรณอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าคนนี้เหรอทำไมอายุยังน้อยอยู่เลยเขาก็บอกว่าคนนี้แหละใช่แล้วก็ก็คุยกันสองคนนั้นคุยกันว่า จะเอาเขาไปยังไงดีให้เขาลุก

หรืออะไรก็ตามผีอะไรที่มีชื่อสุวรรณเนี่ยมีจริงไหมเขาก็บอกว่าเอ้าสุวรรณก็พญานาคไงเขาก็บอกเขาก็ดันบอกกิ่งอย่างนี้ไงคะ ใช่ทีแรกเขาบอกพญานาคก็สุวรรณสุวรรณพญานาคไงไม่เคยได้ยินเหรอกิ่งก็บอกเอ้าไม่ไม่รู้กิ่งไม่ได้ศึกษามาก็เลยด้วยความที่ตอนนั้นเราอยู่อุดรก็เลยอะตรงไหนมีแหล่ สุวรรณก็พญานาคไง
พญานาคก็เลยได้ รู้ว่าเป็นคำชะโนด ค่ะพอรู้ก็เลยอะไปคำชะโนดพอไปแล้วไปอ่านเอ้า ไม่ได้ชื่อสุวรรณนี่ชื่อศรีสุโธแต่ก็ไม่เป็นไรเลยตามเลยละไหนๆก็มาแล้วนะคะ ฮะ

พอเราไปตรงนั้นเหมือนที่บอกเราก็เออไม่
ก็ไปอธิษฐานแล้วก็ไปขอบคุณว่าเนี่ยขอบคุณนะที่ให้เรารอดชีวิต
แล้วก็ ถ้าหากว่า เกี่ยวพันจริงหรือเป็นเป็นเกี่ยวกับพญานาคจะมาเอาชีวิตจริงๆก็ขอบคุณแล้วกัน
แล้วก็สัญญาแล้วกันว่าจะทำบุญแต่ว่ากิ่งเนี่ยจนจังเลยจนขนาดนี้กิ่งจะไปทำบุญยังไง
ถ้าหากว่าพญานาคมีจริงอันนี้กิ่งก็แบบว่าเริ่มเหมือนกับกึ่งท้าทาย
กิ่งก็บอกถ้าพญานาคมีจริงแล้วก็กิ่งเกี่ยวพันกับพญานาคจริงให้กิ่งรู้จักคำว่ารวยสิ
ถ้ากิ่งไม่รวยแล้วกิ่งจะทำบุญได้ยังไงแต่ว่าถ้าพญานาคมีจริงแล้วให้กิ่งรวยได้จริงกิ่งก็สัญญาว่ากิ่งจะทำบุญตลอดชีวิต
นั่นคือ คำสัญญาครั้งแรก ที่คุณให้ไว้กับพญานาค ก็บอกเงี้ย ใช่

ได้เราเราอยากรวยนะคะได้เลย
ถ้าอยากสื่อถึงเราให้ไปริมแม่น้ำแล้วก็ให้โยนเหรียญสามเหรียญ
เป็นเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญนาคลงไปแล้วอธิษฐาน

น้ำไหนก็ได้ท่านบอกที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีพญานาค
ทุกวันนี้คุณขนาดคุณคุณรวยขนาดนี้คุณถึงต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ใกล้แม่น้ำโขงที่สุด ใช่ใช่

ใช่แล้วเวลาจะอธิษฐานทีไรเวลามีเรื่องไม่สบายใจก็อยู่ริมน้ำ
แล้วก็ หย่อนเหรียญสามเหรียญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
จะสื่อกับอะถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณสื่อสารกับพญานาคได้ เวลาคุณสื่อเนี่ยคุณต้องทำยังไงบ้าง ค่ะ ค่ะ
ก็หลังจากที่เราเริ่มสื่อสารได้ก็เริ่มมีการแบบเฮ้ยเริ่มศึกษาธรรมะแล้ว
เพราะว่าพญานาคก็มีในประวัติพุทธศาสนาเริ่มนั่งสมาธิแบบเอาเป็นเอาตายนั่งตั้งแต่ สองทุ่มถึงตีสองเนี่ยค่ะก็อืม
ท่านก็เหมือนกับ พอเรานั่งสมาธิแล้วเห็นนะคะเห็นแล้วส่วนหนึ่งท่านก็มาบอกว่าอยากเห็นเราอย่าเพิ่งหลับนะก่อนจะหลับเดี๋ยวเรามา
ทีนี้น่ะกิ่งก็เลยแบบก่อนที่กิ่งจะหลับกิ่งก็จะตั้งจิตทุกครั้งว่าเราอยากรู้อะไรแล้วเราก็จะแบบตั้งจิตพอพออารมณ์ที่จะหลับอะ อารมณ์จะหลับก็แบบเฮ้ยอย่าหลับนะอย่าหลับอย่าหลับ
ถ้าหากว่าตอนไหนที่เรามีสมาธิเห็นจริงๆนะคะมันก็จะเป็นภาพขึ้นมาให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราถามแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็จะมาค่ะแล้วแต่บางครั้งก็ไม่เห็นนะพี่มดดำบางครั้งก็จะมาในฝันบางครั้งก็จะมาในแบบเหมือนจิตสื่อจิตอะค่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันเป็นเหมือนอาการปิ๊งแวบอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไม่ได้แบบพญานาคที่เราเห็นแบบว่างูเลื้อยอย่างไง

อยากรู้ว่าท่านมาช่วยยังไงให้เรารวย
ก็เหตุการณ์ที่แบบว่าเห็นชัดเจนเลยนะคะพี่หนุ่มมีอยู่ครั้งหนึ่ง

อยากให้สร้างพระให้ริมโขง

แต่เรารู้ว่าไม่ใช่คนแล้วพยายามจะข่มขืนแล้วเขา

ก็ไปที่พม่าแล้วเหมือนกับแบบเป็นอาการในจิต

ใครไปบ้านกิ่งก็จะแบบว่าฝันเห็นผู้หญิงแบบทรงเครื่องเนี่ยเดินนวยนาดอยู่ในบ้านตลอด
อย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ อยากรู้ว่าท่านมาช่วยยังไงให้เรารวย
ค่ะก็เหตุการณ์ที่แบบว่าเห็นชัดเจนเลยนะคะพี่หนุ่มมีอยู่ครั้งหนึ่ง
ท่านบอกว่าเนี่ยอยากให้สร้างพระให้ริมโขง
เพราะว่าถ้าสร้างในโบสถ์เนี่ยหน้าเข้าโบสถ์ไม่ได้ไหว้ไม่ได้

กิ่งก็เลยบอกว่าไม่มีตังค์หรอกที่จะสร้างเพราะพระองค์หนึ่งก็แบบแพงนะคะหลายตังค์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ละกัน ขอพิสูจน์ถ้าเกิดว่าอยากให้สร้างจริง
ตอนนี้อยากได้รถเบนซ์จังเลยถ้าภายในสามเดือนเนี่ยกิ่งสามารถซื้อรถเบนซ์เงินสดได้
เจ๊กิ่งสร้างให้ พอ ใช่วันเดียวนะ ท้าเลย
พออีกวันหนึ่งมาอยู่ก็แบบว่ามีคนโทรศัพท์มา
พอดีกิ่งทำแบรนด์นะคะเป็นแบรนด์พวกเครื่องสำอางพวกสบู่ก็โทรมา
พี่อยากเป็นตัวแทนพี่สั่งสบู่หมื่นก้อน
เฮ้ยมาไวจังเลยสักพักหนึ่งอีกสายนึงมาอีกพี่จะเอาหมื่นก้อน
แล้วเชื่อไหมว่าภายในหนึ่งเดือนอะคือกำไรของตัวเนี้ย
สามารถซื้อรถเบนซ์เงินสดได้อะก็เลยแบบว่าจำเป็นต้องทำให้ท่าน

อยากให้บริวารของท่านแล้วก็เหล่าพญานาคเนี่ย

จะได้ไม่ต้องเข้าไปในโบสถ์เข้าโบสถ์ไม่ได้

ไม่ทราบอะแต่ ท่านบอกว่า เพื่อว่าแล้วก็ต้องมีพิธีด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันอะ
พี่มดดำบอกว่าต้องให้สงฆ์เนี่ยเอ่ยยกด้วยนะให้เหล่าพญานาค
ให้ยกให้เป็นของเขาเลยด้วยนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าคุณเนี่ยนะฮะ
เกิดสื่อสัมผัสถูก ไหมครับ จนกระทั่งไปช่วยเหลือคนเป็นซิกเซนส์อย่างหนึ่งว่างั้น ค่ะ ค่ะ
คือกิ่งต้องบอกก่อนนะพี่หนุ่มคือจริงแล้วหลังจากที่กิ่งมีสื่อสัมผัสเนี่ย
กิ่งอธิษฐานบอกพญานาคก่อนเลยบอกว่าถ้าให้กิ่งมีสื่อสัมผัสพิเศษเนี่ย
ถ้าจะให้กิ่งช่วยเหลือคนได้กิ่งขออย่างเดียวเลยนะ
กิ่งขอให้ช่วยปลดทุกข์เรื่องความรวยเรื่องเงินเรื่องทอง
เรื่องรักษาโรคอะไรหรือเป็นร่างทรงแล้วไปเต้นลำไปพูดภาษาเทพเนี่ย
ไม่เอานะอายเขาเราไม่อยากเป็นอย่างนั้น
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเพื่อนของกิ่งอะค่ะเขาโทรมาบอกว่าเนี่ย
ช่วยพี่หน่อยคือตอนนี้เพื่อนพี่กำลังจะตาย
เพราะว่าเป็นไข้เลือดออกกิ่งก็อะไปแหกกฎขออนุญาตถามหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านก็บอกวิธีมาว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้นะกิ่งก็บอกท่านไปบอกบอกคนที่มาขอค่ะ
ก็ว่าไปทำแบบนี้นะแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้บวชเพราะพญานาคก็ขอให้บวชให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีค่ะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องแบบที่ที่กิ่งจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่ามันน่ากลัวมาก
ก็คือหลังจากนั้นคือก็ได้ไปดูดวงที่รัสเซียให้คนไทยที่รัสเซีย
แล้วทีนี้เนี่ย ก็ไปไปนอนกับพี่คนไทยที่นั่นตกกลางคืนนะคะ
ก็เหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่งมาเหมือนจะข่มขืนเรา
แต่คือด้วยความเหมือนเราไม่ได้หลับนะแต่เรารู้ว่าไม่ใช่คน
แล้วพยายามจะข่มขืนแล้วเขาก็จะพูดบูดูบูดูอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแบบคือคือตกใจมากจนจะเข้าหาตัวเราได้จน
จนจะข่มขืนได้แล้วก็แบบกิ่งก็แบบพยายามตั้งสติเฮ้ยช่วยกิ่งหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ตั้งสติลุกขึ้นมาก็แบบ ไม่ได้ละนอนไม่ได้จนเช้ามาก็เล่าให้พี่ก็ฟังพี่
หนูไม่ได้ลามกนะแต่หนูจะถูกข่มขืนเขาก็บอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปกติ
ผู้หญิงไทยที่นี่โดนทุกคน

ใช่มีโดนผีข่มขืน
กิ่งก็บอกเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นพี่เขาบอกว่าคุณใส่มนต์ดำอะไรทางนั้นอะ เยอะ ใช่
ก็ไปดูดวงให้พี่เขาก็ปรากฏว่ามีพี่คนนึงพอกิ่งไปก็มีแบบ เงาดำๆตามหลังมาแล้ว
กิ่งก็โหตายแล้วน่ากลัวซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไป
พอพี่เขานั่งปุ๊บกิ่งก็ถามพี่เขาว่า พี่ พี่พอรู้ไหมว่ามีอะไรตามพี่
เขาบอกว่าอ๋อพี่รู้ กิ่งก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่รู้
เขาก็บอกว่าก็เมื่อสักสี่ห้าวันที่แล้วพี่ฝันเห็นนกเขาอะมาเกาะหน้าต่างแล้วขออยู่กับพี่
แล้วพี่ก็พี่ก็ชอบเลี้ยงสัตว์พี่ก็บอกว่าเอาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยให้เขามาอยู่ตั้งแต่นั้นมาพี่ก็ไม่ฝันเห็นนกเขาตัวนี้อีกเลย
กิ่งก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ต้องไปอธิษฐานขอให้เขาไปได้แล้วนะ

น่าจะเป็นนกเขาแมวเพราะเขาบอกนกเขา อืม
แต่ในร่างกายที่กิ่งเห็นคือมันหมดแล้วเหมือนเขาโดนกินในร่างกายอะค่ะ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องไปอธิษฐานให้เขาไปได้แล้วนะไม่งั้นพี่ไม่รอดนะ
สรุปแล้วนกเขาตัวนั้นคืออะไร
กิ่งคิดว่าเพราะว่าพี่เขาพูดคำเดียวกันคือพูดพูดว่า นกเขาเนี่ยเขาเรียกว่าวูดูวูดู
แต่ตอนนี้กิ่งก็ยังไม่รู้นะว่าวูดูคืออะไร
แต่มันเป็นคำเดียวกับที่ไอ้ที่จะมาข่มขืนเรา

สถานของแม่มดหรือของพ่อมดของอะไร
รัสเซียเขาจะเชื่อเรื่องพวกนี้มาก เป็นเรื่องพวกนี้
แต่ที่พีคเหนือพีคเนี่ยก็คือตัวคุณเองก็มีคาถาสามารถที่จะเปิดตาที่สามได้
แล้วก็เห็นร่างแฝงของคนเนี่ยหรือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ต่าง

เราก็พุทโธก็ไม่นิ่งอะไรก็ไม่นิ่ง
จนไปเจอคาถาหนึ่งเกสาโลมานะคะทันตาตะโจนะคะ
ก็ท่องไปเลยเอ้ยคาถานี้ชอบจังเลย
มันรู้สึกว่าท่องกลับไปกลับมาแล้วสนุกดีแล้วก็เพลินเข้าสมาธิได้
แต่หลังจากนั้นมาคือพอเราท่องคาถานี้ทีไรปุ๊บ
เราเห็นคนเดินมาค่ะเราจะเห็นภาพ ซ้อนทันทีเป็น อืม
บางทีก็เป็นสัตว์บางทีก็เป็นคนซ้อนมาอะไรมาอย่างนี้
ก็เลยแบบแต่คือด้วยความที่เราช่วยอะไรเขาไม่ได้
เราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเห็นภาพซ้อนมันคืออะไร
จริงแล้วเขาบอกที่คุณหยุดดูเนี่ย

เพราะว่าไม่อยากจะเห็นอะไรมากขึ้น
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนที่กิมบอกคือเห็นแล้วเราก็บางทีเราช่วยเขาไม่ได้
เราไม่สามารถคือกิ่งไม่สามารถแก้ของให้คนได้นะ

ให้รวยแล้วก็ถ้าจะช่วยคนก็ช่วยเรื่องปลดทุกเรื่องความรวยเรื่องเงิน

ใช่ค่ะกิ่งดูแค่ปีละครั้งนอกนั้นคือดูให้ตัวเอง
แต่ทีนี้นี่เห็นบอกคุณมีความผูกพันกับพญานาคมาก
ถูกไหมฮะถึงขนาดว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็จะมีสื่อสัมผัสถึงกันตลอด

อย่างเช่นเป็นรูปแกะพญานาค

ว่าต้องไปแบบนี้ไปตรงนี้ตรงนี้นะคะ
ไปก็ไปหยุดอยู่ที่ร้านขายของเก่า
แล้วก็เจอองค์นี้แล้วก็เหมือนกับ

ให้เรากลับไปด้วยได้ไหมขอกลับอะไรอย่างนี้ค่ะ

ฝันเห็นผู้หญิงแบบทรงเครื่องเนี่ย
เดินหน่วยนาฏอยู่ในบ้านตลอด
คุณก็เลยคิดว่านี่แหละพญานาคที่อยู่กับคุณ

แต่เพียงแต่ว่าคือเวลาที่กิ่งอธิษฐาน

แล้วก็สำเร็จทุกครั้งคือขอก็กิ่งก็บอกว่าขอพญานาคที่อยู่กับกิ่งแล้วก็กับพญานาคและบริวารทั้งหลาย
คุณกำลังจะบอกว่าจากเมื่อก่อนอดมื้อกินมื้อ จนวันนี้มีเงิน ทุกวันนี้คุณคิดว่าคุณได้มาจากพญานาค ค่ะ
กิ่งว่าส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องอยู่ที่เราด้วยแหละพี่มดดำแต่ว่าส่วนหนึ่งคือก็ต้องมีสิ่งที่คอยอุปถัมภ์เรา ค่ะก็เป็นพญานาคกิ่งเชื่อว่าพญานาคมีจริง อืม
แน่นอนทุกครั้งที่คุณได้เงินมา สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำ คือ ค่ะ
ต้องสร้างโบสถ์ต้องทำบุญที่มันใหญ่
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์อยู่ค่ะพี่มดดำ
การทำบุญแรกที่ต้องทำถวายท่านน่ะคืออะไรพอนึกออกไหมฮะ อ่า
ทำบุญจริงแล้วเนี่ยที่เป็นบุญใหญ่เลยก็คือสร้างพระนี่แหละค่ะ
สร้างพระแล้วก็สร้างพระที่ประดิษฐานอยู่ที่ริมโขงแล้วก็มีคนไปขอพรแล้วแบบว่าสำเร็จด้วยนะคะ
ขอพรมีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็มีเริ่มมีคนเข้ามาทำบุญทีนี้ก็ เริ่มมาสื่อว่าสร้างโบสถ์สิ
ก็เลยตัดสินใจสร้างโบสถ์แต่ว่าสร้างโบสถ์ก็เรื่องใหญ่นะคะใช้เงินหลายล้านนะเป็นสิบล้านนะคะ
ค่อยสร้างไปก็ไม่ใช่เงินกิ่งคนเดียวนะคะ
คือท่านสื่อมาบอกนะคะว่า ถ้าจะบนหรือว่าจะขอพรเราเนี่ย
ให้เอาเป็นฟักทองแกงบวชให้เป็นเกี่ยวกับฟักทองเป็นมะพร้าวพวกนี้ค่ะ
ก็เคยถามนะว่าอ้าวแล้วท่านเป็นเทพท่านไม่ได้อิ่มทิพย์เหรอ
ทำไมทำไมถึงยังต้องต้องการของพวกนี้อยู่เหรอ
ท่านก็บอกว่าเราไม่ได้ต้องการแต่บริวารเราเขาต้องการ
เพราะชั้นที่ต่ำกว่านี้เขายังต้องการของเส้นไหว้อยู่
เราก็ต้องมีของพวกนี้ให้เขาเวลาที่จะให้เขาช่วยเหลือเรา
ด้านใดด้านหนึ่งก็ต้องมีของให้เขาแลกเปลี่ยนค่ะ นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่า
พญานาคนั่นแหละอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราเอาของไปถวายพญานาค
ค่ะ ค่ะ ใช ตัวพญานาคที่เป็นชั้นสูงเนี่ยท่านไม่ ได้ชั้นอิ่มทิพย์อยู่ แล้ว
ใช่แต่บริวารของท่านใช่แต่ท่านก็ให้ไปถวายพระนะคะ
ไม่ได้เอาไปจุดทูปแบบวางจุดทูบนะคะ แล้วก็ให้ อุทิศให้ อืม ทีนี้
ทีนี้ในมุมของการสร้างโบสถ์เนี่ยนะ เห็นบอกว่าต้องใช้เงินจำนวนมาก ค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกไหมทีนี้คุณมีไอเดียหรือคุณไป get ไอเดียเพราะคุณบอกเลยว่า
คุณทำคนเดียวไม่ไหวหรอก เพราะว่าเงินมันสูงมาก ใช่ ค่ะใช่ใช่
แล้วทำยังไง ก็ ก็มานั่งคิดแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงว่า
เราอยากสร้างโบสถ์แล้วโบสถ์ต้องใช้เงินเยอะ ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมา อืม
เพราะว่าด้วยความที่กิ่งเป็นคนที่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมคือขายกระเป๋าแบรนด์เนมมาก่อนนะคะ
ก็เลยอะงั้นเราเอากระเป๋านี่แหละเราทำกระเป๋าแล้วก็ให้กระเป๋าเนี่ยเป็นเครื่องราง
แต่เราจะทำยังไงให้มันให้เป็นกระเป๋าที่เป็นเครื่องรางที่แบบให้แบบคนใช้แล้วได้ผล
แล้วก็จะได้มีเงินมาช่วยเราสร้างโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็หลังจากนั้นก็เริ่มสื่อว่า
เราจะต้องทำรูปแบบไหนยังไงทำแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าชื่ออะไรนะฮะ
เรื่องทำกระเป๋านี่คิดเอง เพื่อที่จะทำขายได้ปุ๊บจะเอาเงินไปทำบุญ
สร้างโบสถ์ แต่ลึกๆลงไปที่เอ๊ะคนใช้แล้วจะดีขึ้นเนี่ย
เราจะต้องทำแบบไหนเครื่องรางยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าคุณกิ่งค่ะจริงแล้วมันเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของกิ่งเดิมทีอยู่แล้วอะค่ะ
ทำไมมีหลายสีจัง อ่าจะเป็นสีประจำ วันเกิดของแต่ละคนค่ะ
ฮะ ค่ะแล้วก็ดวงตานี้ก็มีความหมายนะคะพี่หนุ่มจริงๆแล้ว
สัญลักษณ์นี้ก็จะเป็นความเชื่อมามีมีความเชื่อผูกพันมาอยู่แล้ว
แล้วที่สำคัญเนี่ย ดวงตาเนี้ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่บน ในดวงตาอาหยิบให้ผมดู
อยู่บนแบงค์ดอลลาร์นะคะดวงตานี้จะเป็นสัญลักษณ์ อยู่บน คล้ายๆกับแบงค์แบงค์แบงค์ ยู เอส ดอลลาร์
ใช่ ใช่ คือคือด้วยความที่สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดึงดูดกัน นะคะ คุณเลยบอกอย่างนั้น เป็น พีระมิดอุ้ยทำไมมันหอมอะ
กระเป๋าของกิ่งไม่เหมือนใครค่ะพี่หนุ่มมีกลิ่นหอม มันมีกลิ่นจริง เออว่ะ
มันหอมจริง ๆคุณไปใส่น้ำหอมลงไปเหรอ ค่ะ อ่าจริงๆแล้วเหมือนที่กิ่งบอก
คือกระเป๋ากิ่งคิดเองก็จริงแต่ว่าทีนี้เนี่ยลึกลงไปกิ่งก็ต้องสื่ออธิษฐานถามนะคะ
ก็ได้ความว่าจริงแล้วเทพพรมเทวดาพญานาคต่างจะชอบของหอม
ชอบกลิ่นหอมค่ะเทวดาจะชอบกลิ่นหอมเพื่อให้เป็นพลังบวกก็เลย
กระเป๋ากิ่งก็เลยมีกลิ่นหอมขึ้นมา ทุกใบ ทำไมมันมีกลิ่นได้ยังไงคุณไปใส่
จริงแล้วก็เหมือนที่บอกนะคะเราก็ต้องมานั่งคิดเนาะกรรมวิธีต่างนะคะ
แล้วก็เท่าที่ทราบมาก็อย่างกลิ่นของน้ำมันกิจสนาก็ถวายเทพพรมเทวดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องไปสอหาค้นหามาแล้วก็ต้องใช้วิธีการอบให้เพื่อให้กลิ่นนี้อยู่แบบนานเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละจะเอาเงินจากการขายกระเป๋าเนี่ยแหละ ค่ะ
มาสร้างโบสถ์ ตอนนี้โบสถ์สร้างไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะใช่
ตอนนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพี่มดดำร่วมบุญ ได้นะอย่าบอกว่าเงินสร้างโบสถ์ก็มาจากกระเป๋าเนี่ยนะ
มาจากกระเป๋าส่วนหนึ่งและคนที่ใช้กระเป๋าแล้วเขาได้ผลแล้วเขาก็เอาเงินมาทำบุญด้วยส่วนหนึ่งค่ะ อืม อ๋อเหรอ
เรียนเชิญนะพี่หนุ่มพี่มดดำเพราะว่าวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาจะเป็นกฐินแล้วก็กิ่งถวายเงินที่เป็นส่วนตัวหนึ่งล้านบาทในการ สร้างโบสถ์อ่าฮะ
เป้าหมายเท่าไหร่ฮะเงิน อ่าจริงๆแล้วกว่าจะเสร็จก็น่าจะอีกสักสี่ห้าล้านนะคะ ใช่ค่ะ อีกสี่ห้าล้าน
แล้วกระเป๋าพวกนี้ล่ะคือถ้าทำบุญนี่ใบเท่าไหร่เนี่ย อ่าอันนี้มันจะมีทั้งหนังแท้และหนังเทียมค่ะ
มีสองราคาค่ะพี่หนุ่ม หนัง แท้ก็จะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนังเทียมก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เออเออ
หักค่าใช้จ่ายกิ่งก็เอาไปสร้างโบสถ์เหมือนที่บอก ครับแล้วทีนี้เนี่ยผมอยากรู้เรื่องตาสัญลักษณ์นี่
มักจะดึงดูดกันแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อมีสัญลักษณ์นี้นะคะ
อยู่ในกระเป๋าสตางค์เพราะฉะนั้นแน่นอนก็ย่อมดึงดูดเงินทั่วโลกได้เพราะว่ามันเป็นแบงก์สากลนะคะ
เนี่ยนะ อืมเป็นเหมือนตาแล้วก็เป็นเหมือนปีระมิด ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่ง ซึ่งอันนี้ จะมีอยู่ในแบงก์one dollar ถูกไหมฮะ เออ เพราะ พีระมิดเขาบอกเป็นแรงดึงดู ด
อ๋อ เออเออเออ ค่ะเป็นพลัง ดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันก็จะดึงดูดกัน
แม้กระทั่งตัวซิปก็จะเป็น ใช่ผ่านการปลุกเสกแล้วด้วยนะพี่หนุ่ม
ตรงไหนมีน้ำส่วนมากมีพญานาคค่ะพี่มดดำแต่ตรงนั้นเนี่ยคือเป็นพลังที่แบบว่า
พอเราไปแล้วเราสัมผัสได้ว่าตรงนั้นเป็นพลังแบบพลังที่แรงแล้วก็เป็นแหล่งพญานาคอะ
เราก็ไปขอพรที่นั่น อ่าใช่ค่ะเป็นพลังอ่า แล้วแต่วันเกิดไหมสีเนี่ย
แล้วแต่เราจะชอบด้านไหนด้วย ค่ะ เออเออ นะฮะอ้าวสมมติอย่างผมเกิดวันศุกร์เนี่ย
ต้องใช้สีฟ้าไหมหรือจะไม่จำเป็น วันศุกร์จริงแล้วต้องดูอาชีพด้วย
หนุ่มอย่างพี่หนุ่มเป็นพิธีกรนักแสดงก็น่าจะต้องใช้สีเทาสีดำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าถ้าผู้หญิงก็จะเป็นสีเหลืองสีส้มอย่างเงี้ย มีค่ะ มีให้ผมสักใบไหม
วันนี้เตรียมไว้ให้แล้วเนี่ยค่ะอัน อันอันนี้จริงๆแล้วที่เอามาโชว์นะคะไหนไหน
แต่อันนี้อันนี้เป็นของพี่หนุ่มแล้วนะคะอันนี้อันนี้อันนี้ ให้พี่หนุ่มเลยอันไหนฮะ
นี่ค่ะ ใช่สีเทากับสีดำมีให้เลือกได้แต่ว่าได้ใบเดียวนะคะ สีเทานี่เหรอ
มดดำ เหมาะไหม นี่ นี่ ไว้ก่อน อะขอฉันขอสีดำ
ฉันจะไม่ให้ผู้ชาย เขาเตรียมสีอื่นไว้ให้ สีดำใช้ได้สีดำใช้ได้
คือต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ย
เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณกิ่งเองนะครับ ถ้าจะมานั่งขอเทพขอเทวดาโดยไม่ทำงานหรือว่า ค่ะ
ไม่มีความขยันมีความอดทนไม่มีความอดออมนะครับ
ผมบอกเลยว่าความรวยเนี่ยไม่มาหาแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณขยัน
เป็นคนดีนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังไงก็คุ้มครองคุณอยู่แล้วนะครับ
อย่างคุณกิ่งเนี่ยนะฮะทำบุญสร้างโบสถ์ที่ไหนอย่างไรนะฮะ
บอกคุณผู้ชมสักหน่อยนะ เผื่อว่าเรื่องเรื่องบุญนี่จะได้บอกต่อกันด้วย ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกา
ก็จะมีพิธีกระถิ่นจะมีพิธีตอนเช้าก็จะเป็นพิธีทอดกระถิ่น
แล้วตอนเย็นก็จะเราจะพาลอยกระทงริมโขงนะคะ
มีพิธีลอยกระทงริมโขงด้วย วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาค่ะที่จังหวัดบึงกาลวัดป่าเมืองเหือง
เอาละนะครับถ้ามีโอกาสเราคงได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณกิ่งอีก
ทั้งหมดวันนี้คุณเชื่อว่าพญานาคเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณ

วันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของเขาที่พี่หนุ่มบอก

ขอบคุณครับคุณกิ่งครับ ขอบคุณค่ะ

เรียกได้ว่ามูขั้นเทพมามูรับปีใหม่

โอ้โหชุดใหญ่เลยล่ะคุณเอ้ย

มูรับปีใหม่ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าครับ

ไปที่วัดอรุณราชวราราม
ราชวรมหาวิหารกันครับ

จะได้รุ่งโรดสว่างสวัยรุ่งอรุณไง
เป็นวัดที่พระเจ้าตากท่านทรง มาใช้เป็นจุดสถาปนากรุงธนบุรีหลังจากบ้านเมืองล่ม
แปลว่าแปลว่าจุดเริ่มต้นสู่ความรุ่งอรุณข้ามเรือที่ท่าเตียนไปสู่ท่า วัดอรุณชิดรับรองรุ่ง

ลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมีอ่าลองสักหน่อยนะครับ
ขอให้ทุกโศกโรคภัยหมดไปบารมีของผู้
ที่ได้เคยใช้พระแท่นนี้จงประสิทธิ์ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่หมดทุกข์หมดโศก
คุณของคุณไสยคุณคนจงหมดไปเถิน
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
วันนี้ขอเชิญคุณผู้ชม
ร่วมเดินทางไปพร้อมกับหมู่ขั้นเทพของเรา
เพื่อหมูให้ปังดังทั่วไทย
ไปที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกันครับ
วิวตรงนี้นะครับเป็นวิวที่งดงามที่สุด
จุดหนึ่งของกรุงรัตนโกศิลป์
ต่างชาติหลายชาติจะต้องมาถ่ายบรรยากาศอย่างนี้แบบนี้
และครั้งหนึ่งนะครับผมเคยทำหนังสือดวงประจำปีเนี่ย
ก็อยากจะถ่ายภาพปกหนังสือ เป็นเรายืนอยู่ฝั่งนี้
แล้วแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นวัดอรุณคือพระปรางวัดอรุณ

แล้วที่สำคัญที่ผ่านมาเวลามีเคราะห์มีภัย
มีความเชื่อว่าส่วนตัวนะครับต้องข้ามน้ำข้ามทะเล
บางทีเนี่ยเราไม่มีกำลังจะไปไกลถึงทะเลใช่ไหมฮะ
ในสมัยที่เราผมยังจนอยู่นะครับ
ผมก็จะเดินทางมาที่ท่าเตียนแห่งนี้นะครับ
แม่น้ำเจ้าพญา นะครับ
แล้วผมก็ดึงผมมาเส้นหนึ่งนะครับ
นี่เคยทำนะครับ
แล้วเอาใบตองห่อนะครับ
แล้วเราก็มารอขึ้นเรือที่จะข้ามฝาก
พอเรือออกไปนะครับเราก็ทิ้งไอ้ใบตองที่ห่อผมแล้วเนี่ยบอก

แล้วข้ามไปเนี่ยเขาเรียกข้ามน้ำข้ามทะเลไง
ข้ามจากความทุกข์ข้ามจากความโศก

มีศรัทธาเนี่ยจะรู้ว่ามันมีปฏิหารได้เหมือนกันนะฮะ

แล้วแต่วิจารณญาณนะฮะเรือมาแล้วมั้งครับนะ

บางทีนะครับเราเนี่ย
เจอปัญหามากมายนะฮะ

ข้ามเรือที่ท่าเตียนนะฮะ
ทุกอย่างมันจะได้ราบเลี่ยนเตียนลง

จะได้รุ่งโรดสว่างสวัยรุ่งอรุณไงสว่าง
และเป็นวัดที่พระเจ้าตากท่านทรง

จุดเริ่มต้นสู่ความรุ่งอรุณ
ข้ามเรือที่ท่าเตียนไปสู่ท่า วัดอรุณ

คือมันมีประวัติยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง

ยกมาตีกันอยู่เรื่อยนะฮะกระบองตีกันจน

คนมาห้ามศึกเนี่ยก็คือยักษ์วัดพระแก้วนะฮะ

แล้วมีสตอรี่เรื่องราวให้เราได้ติดตามนะครับ
ขอให้ทุกโศกโรคภัยหายไปกับท้องน้ำเลยนะครับ

บางทีชาวบ้านที่นี่เขาข้ามกันเป็นประจำนะฮะเราก็มาข้ามเรือ
ข้ามเรือเพื่อให้ข้ามจากสิ่งต่างที่มันมันน่าเบื่อ
ให้มันพ้นไปบ้างเพราะน้อยสุดน้ำคือชีวิตครับ
สายน้ำแห่งนี้เป็นสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ
มีตำนานเรื่องราวมากมายถูกฝังซ่อนไว้ในท้องน้ำแห่งนี้
ดังนั้นเรามาข้ามแล้วนะครับ เพื่อผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นความทุกข์
ขอให้ความสุขทั้งหลายจงเกิดขึ้นแก่ทุกคนครับ
ข้ามฟากจากท่าเตียนมาถึงท่าน้ำวัดอรุณ
คนไทยส่วนใหญ่เรียกวัดแจ้งครับเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง
ว่ากันว่าแต่เดิมนั้นเรียกว่าวัดมะกอก
มีความเชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
หรือตอนรุ่งแจ้งจึงได้พระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดแจ้ง
วัดอรุณเนี่ยเป็นวัดที่มีพระปรางสวยนะครับ
และบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้หรือยามรุ่งเช้านะครับ
จุดตรงนี้เป็นจุดที่ถ่ายภาพได้งดงามที่สุด
วัดอรุณเป็นอีกหนึ่งนามมงคลและมีศรัทธามาตั้งแต่อดีต
มาจากกรุงศรียุธยาหลังจากที่เสียกรุง
แล้วเราพระเจ้าตากไปกู้กรุงได้เนี่ย อธิษฐานว่าถ้าเกิดเรือล่องมาสว่างที่
ใดจะสร้างกรุงใหม่ที่นั่นก็มาถึงตรงนี้
พระองค์ก็เลยใช้วัดอรุณเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธา
ฟ้าใหม่ของกรุงธนบุรีเกิดขึ้นที่วัดอรุณแห่งนี้
ดังนั้นท่านทั้งหลายที่ชิดนั้นมืดมนต์ ไปไม่ถูก
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกไปไม่ได้อึดอัดติดขัดในหัวจิตในหัวใจ
โหนทายว่าจะมีข้อมีภัยในทุกประการมาวัดอรุณครับมาไหว้พระ
มาบูชาศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาละครับเดี๋ยวผมจะนำไปบูชาศักระ
ในแต่ละจุดเพื่อเป็นมหามงคลให้มูขั้นเทพเป็นมงคลสำเร็จแก่ทุกคนครับ

พระปรางเจดีอันศักดิ์สิทธิ์คู่กรุงรัตนโกศิลป์เป็นมงคลนรมิตร
ที่มาไหว้แล้วเกิดความเป็นมงคล อันนี้อยู่กลางใจมาตั้งแต่ต้นเลย
อรุณเป็นหนึ่งในวัดที่สำคัญและที่สำคัญนะครับ
มาที่นี่ตรงพระปรางเนี่ยเรามั่นใจว่าต้องเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ในองค์พระปราง
มีการสร้างรูปเคารพของเทวดาเป็นซุ้มต่าง
แล้วมีที่สำคัญคือเป็นที่สถิตขององค์อมรินทราธิราช
และมีพระนารายสิบปางในปางสุดท้ายนะครับ
ที่เรียกว่าปางทรงม้า คือเหมือนเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเนี่ย
เราคือพูดว่าพระเอกขี่ม้าขาวก็คือเป็นความเชื่อเรื่องพระนารายณ์ในพระปางสุดท้าย ที่ ทรงม้า
มีมหามงคลสถิตทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าเนี่ยทั้งยักษ์ลิงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ครบหมด นะครับ
แล้วก็มีพระอินทร์ผู้ที่เป็นเจ้าจอมใน ดาวดึงสวรรค์เพราะนั้นจะนำสักการะอธิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและขอพรจากเทวดาครับ
เควิมานีขอบูชาพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกสถานที่บรรจุอยู่ในองค์พระปรางศักดิ์สิทธิ์นี้
ขอเป็นมงคลที่ช่วยประสิทธิความเป็นสิริมงคล
ให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศ
ทีมงานตลอดจนแฟนรายการมูไนท์
จงสำเร็จได้ดังประสงค์ในสิ่งที่อธิษฐาน
นี้จากนี้สืบไปในทุกประการนั้นเถิน

วิหารประดิษฐานรูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและมีพระแท่นที่ประทับนะครับ
มีอะไรหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตรงนี้แม่สำคัญ ศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่ก่อนเข้าไป
วัดอรุณโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โบสถ์น้อยเป็นโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา สันนิษฐานว่าโบสถ์น้อยเป็นโบสถ์หลังแรกของวัดแห่งนี้เมื่อครั้งอดีต
ภายในประดิษฐานพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้านซ้ายคือศาลสถิตดวงพระวิญญาณของพระองค์
ตรงข้ามพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นที่ตั้งของพระแท่นบรรทมที่เชื่อว่า
หากใครได้ลอดพระแท่นนี้จะเกิดปฏิหารย์ครับ
ที่นี้ผมมา ตั้งแต่ราวเมื่อยี่สิบปีที่แล้วมาที่นี่แล้วรู้สึกแบบมันมีความวางเวง
เหมือนพระราชศรัทธาเดิมของสมเด็จเจ้าตากศิลมาราชที่ทรงสร้างกรุงธนบุรีเนี่ย
ที่พระองค์มาที่ณที่อย่างนี้เนี่ยยังมีความผูกพันเกี่ยวข้องอยู่
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อใครก็ตามทีใครก็ตามทีที่สายพระเจ้าตากสายศรัทธาในพระเจ้าตากสินราช
มาแล้วก็จะเป็นเหมือนผมขนลุกแล้วรู้สึกแบบ เหมือนกับพระองค์ยังอยู่
คิดถึงพ่อพ่อยังอยู่คู่กับเจ้า นะครับเดี๋ยวไปสักการะกันครับ
ผมอยู่ในวิหารที่ประดิษฐานรูปเคารพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ปัจจุบันนะครับจัดวางไว้เรียบร้อยใครที่มีศรัทธาเข้ามาบูชาสักการะนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะได้ อธิษฐาน แล้วก็น้อมสักการะไปพร้อมๆกัน
เพราะว่าพระองค์เป็นมหาราชที่กู้ชาติมาจากสามัญชน
ดำรงด้วยศรัทธาสืบศรัทธา มันจะมีคำหนึ่งที่พระองค์ได้ตรัส
ว่าเอาไว้ว่าขอให้พระสงฆ์เป็นธุระในการพระศาสนา
ถ้าจะมีธุระอันใดที่เป็น ที่พึ่งพาพระองค์ก็จะรับเป็นธุระนั้นเสีย
แม้แต่ว่าไม่มีอะไรการกรีดเลือด
เพื่อเอาเลือดนั้นถวายเป็นพุทธบูชาพระองค์ก็ยอม
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราและคนไทยทั้งหลาย
ระลึกนึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากศิลปราช

นอกจากสิ่งที่เราได้เห็นไกลว่าคือวัดที่ยิ่งใหญ่คู่กรุงรัตนโกสินทร์
เป็นวัดที่มีพระสงฆ์ที่มีศีลงามธรรมงามเป็นวัดสำคัญคู่กรุง
บัตรนี้คนไทยที่ป่วยจิตป่วยใจ หาโอกาสมาบูชาสักการะแล้วก็น้อมเอาสิ่งที่เป็นมงคลกลับไป
บางทีเข้ามาวัดเนี่ยครับ จะมาเอาธรรมะซะเลยทีเดียวบางทีมันก็ยังไม่ได้อย่างใจ
ก็เอามาที่เจริญตาเจริญใจเจริญสุขนะครับเป็นเบื้องต้นเป็นประถม แล้วก็จะได้เป็นมงคลแก่ตัว
นะครับเดี๋ยวผมจะนำบูชาสักการะผ่าน มูไนท์ คือทุกท่านได้ชมอยู่เนี่ยเหมือนบูชาสักการะ
พนมมือพร้อมๆกันนะครับโอมสิโนราชะเทวะชัยยาตุภวังสัพพสตูวินัสสันตุขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทข้าแต่ดวงพระวิญญาณแห่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอพระบารมีของพระองค์โปรดจงนำพา
ให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายจะประกอบกิจอันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม
มีฉันทะวิริยะติตะวิมังสามีงอมือของเท้าเราไซ กลับไปประกอบกิจด้วยความเป็นกุศล
จงบันดาลดลให้สำเร็จสมปรารถนา ดุจที่พระองค์ได้กู้ชาติและชนะต่อข้าศึกศัตรู
สร้างสถาปนากรุงธนบุรีขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีสมบัติโภคสมบัติ
จงมีอริยสมบัติสุขสมบัติแก้วแหวนเงินทองในสัมมาอาชีวะ
ขอน้อมบุญกุศลที่ข้าพุทธเจ้าได้สร้างถวายเป็นพระกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน
ขอพระองค์ท่านจงจำเริญสูงไพบูลย์ในสิ่งที่พระองค์ดำรงในการปัจจุบัน
ขอมงคลที่อธิษฐานด้วยจิตเป็นกุศลจงเป็นมงคลสำเร็จเด็ดขาด
นับตั้งแต่บัตรนี้สืบไปด้วยเทินด้วยเก้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นี่ผมนะมาไหว้พระที่วัดนี้เป็นสิบยี่สิบปีไม่เคยทำอย่างหนึ่งคือลอดพระแท่น
คนอื่นเขาก็รอดกันโครมแต่ก่อนเขาไม่ตั้งตรงนี้ด้วยเขาตั้งข้างด้านใน
แต่คราวนี้จะลองรอดเพราะว่ารู้สึกมันมึนอึดอัด
นะเหมือนคนโดนของอะปวดไหล่ปวดหลังสะบักนะปวด รอดซะหน่อยรอดซะหน่อยนะครับ
คุณมาก็ลองรอดดูเนี่ย พระแท่นนะลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมบารมี

นี่นะครับเราก็ต้องคานแบบทหารนะครับขอให้ทุกโศกโรคภัยหมดไปบาร
ของผู้ ที่ได้เคยใช้พระแท่นนี้จงประสิทธิ์ให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ที่หมดทุกข์หมดโศก
คุณของคุณไสยคุณคนจงหมดไปด้วยเถิน
รอดเรียบร้อยนะ เออโล่งๆตัวดี
โอกาสมารอดซะหน่อยนะครับ วิหาร ที่วัดอรุณนะครับ
สมเด็จพระเจ้าตากแต่ก่อนเขาเรียกวิหารน้อยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมงคลจากวัดอรุณ และที่สำคัญ ผมเป็นผู้นำศรัทธามาด้วยศรัทธาที่เคยกระทำ
เพราะนี่คือวัดคู่กรุงรัตนโกสินทร์ มาตั้งแต่ต้นเป็นวัดประจำรัชกาลที่สอง
เป็นวัดสืบศรัทธาในกรุงธนบุรีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดนี้ถือว่าเป็นวัดสำคัญ
และที่สำคัญมาลอดพระแท่นนะครับที่นั่งสมาธิปฏิบัติวิปัสสนาวิปัสสนาของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช
ให้หายเคราะห์หายโศกล้างคุณสายอวิชชาเป็นมงคลเสริมดวงชะตาหนุนดวงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เอาละครับผมรักเลขานิเทศนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่ กับมูไนท์ในช่วงมูขั้นเทพในโอกาสต่อไป

วันนี้เรื่องราวของเรามาจากจังหวัดบึงกาฬส่วนท่านผู้ชมนะครับมีเรื่องราวความเชื่ออะไรที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
แล้วสร้างปฏิหารให้กับคุณบ้างหรือเปล่าฮะส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจของมูไนท์ได้นะฮะ
คุณเองอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งของมูไนท์เราก็ได้
ถูกต้องนะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับที่เรานำเสนอไปคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมมูตัวพ่อคุณดำมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ

กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ